เห็นโจรเคยเห็นเรานำเสนอข่าวกันทุกวัน
แต่เห็นโจรไม่มีขามีไหมคะ?
ไม่มีทั้งขาเข้าและขาออก
ไม่มีเลยค่ะคุณผู้ชมเด็กชายอายุสิบสี่ปี

เด็กชายคำนำหน้ายังเป็นเด็กชาย
น้องโรยตัวมาจากด้านบนเลยค่ะ

หัวไปติดกับโครงเหล็กลงมาได้แต่ตัวค่ะ
ขาเข้าก็ไม่มีขาออกก็ไม่มี
เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ต้องตามคนมาช่วย
ก็คือเจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือ

แล้วน้องหนูดูไว้อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ
อันนั้นห้อยอยู่นะ

ไฟถ่ายรูปไว้ เปิดไฟถ่ายรูปไว้ก่อนพี่

โอ้โห ลูกไหม ลูกใคร ใคร

เหล็กดัดมันจะออกได้ไง หัวมันติดเหล็ก ที่ว่ามันชันรถแรงๆ แล้วครับ ไม่ตอนเข้ามันเข้าได้ตอนออกไม่ได้
นี่ค่ะคือยังไม่ได้ทันขโมยเลยนะ
กำลังจะโรยตัวลงมาจากฝ้าเพดาน
หัวมันไปติดอยู่ที่โครงเหล็ก
นึกสภาพออกไหมคะลองจินตนาการดู

นี่ค่ะ ทานโทษนะให้อารมณ์เหมือนเหมือนคนผูกคอตายอะนึกออกไหมคะ ไม่รู้ลงมายังไงเนอะ
กำลังจะบอกว่าดีนะมันไม่ล็อกคอแล้วขาดอากาศ
ใช่เนี่ยพี่เบิร์ตแล้วคือร้องขอความช่วยเหลืออยู่แบบนั้นเองนะคะ

คนแถวนั้นเนี่ยเขานั่งกินหมูกระทะอยู่ใกล้
แล้วเขาก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ

มีลมหายใจที่จะร้องขอความช่วยเหลือ

นี่ค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะเจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือตรงนี้

แล้วกว่าจะช่วยออกมาได้เนี่ยชั่วโมงกว่าแล้วเห็นไหมคะ
ทุลักทุเลมากคือเขาต้องพยายามที่จะ
เหมือนเอาตัวเองขึ้นไปอย่าให้น้ำหนักตัวมันโรยลงมาทิ้งลงมา

เหนื่อยมากแล้วอยู่แบบนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ตรงนี้ก็คือร้านขายโทรศัพท์มือถือ
ในตลาดนัดวังหมีตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
นะคะโอ้โหหนูเอ้ยลูก
คนแถวนั้นบอกว่าอ๋อเด็กคนนี้เหรออายุสิบสี่ปีเอง

ทำตัวเป็นตีนแมวลักเล็กขโมยน้อยของร้านค้าต่างแถวนั้นน่ะ
ร้านค้าในตลาดนัดวังหมีเนี่ยโดนเป็นประจำ

ทีนี้เจ้าของร้านชื่อว่าคุณรัตนาพรบอกว่า

ตอนที่พยายามช่วยเหลือนะตอนที่น้องคนนี้คนก่อเหตุเนี่ย

คุณรัตนพรเจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือก็พยายามถามนะ

รู้ไหมคะว่าน้องตอบว่ายังไงออกเข้ามาเดินเล่น

ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อหรอกมาเดินเล่นอะไรอะลูกฝ้าเพดานแล้วจะโรยตัวมาแบบนั้นน่ะนะคะ
ทีนี้คุณรัตนพรคาดว่าเด็กน่าจะปีนจากห้องน้ำข้างหลังร้าน

กะว่าจะเข้ามาขโมยมือถือในร้านนี่แหละค่ะ
แต่ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อนนะคะลงมาไม่ได้
ก็เลยกลายเป็นว่าโทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้ไป

และข้อหาพยายามลักทรัพย์
คือคำว่าพยายามคือตั้งใจทำแต่ทำไม่สำเร็จ
ได้ไหมคะพยายามลักทรัพย์แล้วก็นำตัวน้องคนนี้
ไปส่งสารเยาวชนและเด็กที่โคราช
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอ้ยลูกอายุสิบสี่ ค่ะ ค่ะ แต่ก็ยัง สงสัยนะก๊อฟ ปุ้ยคุณผู้ ชมฮะ
ตอนลงทำไมตัวมันหลุดลงมาได้ แล้วทำไม เออ นั่นน่ะสิ
แต่ทำไมตัวออกมาได้แล้วขากับหัวออกมาไม่ได้
กรรมมันมีจริงนะคะเดี๋ยวนี้คือกรรมมันเร็วกว่าการกระทำของคุณแล้วนะ